อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวค่ะเป็นข่าวมาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันแล้วนะคะ
เกี่ยวกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย
ที่บอกว่าพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น
ถ้าแบ่งเป็นกลุ่มผู้ป่วยที่เขาเข้ามาที่ศูนย์กักกันโรคเนี่ยนะคะ
เขาเดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็กักตัว สิบสี่ วัน

แตกตื่น อ่านิดนึงนะคะเป็นชายชาวพม่า
เขาเดินทางมานะคะแล้วเขาอยู่ในศูนย์ผู้หนีภัย
จากการสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมอำเภอตำบลคีรีราชอำเภอพบพระ
เขาบอกว่าการเดินทางของเขาเข้ามาผู้ชายคนนี้ผ่านมาหลายจุด
และผ่านใครมาบ้างล่ะผ่านด่านมาได้ยังไงล่ะ
ผ่านการตรวจมาได้ยังไงล่ะนี่เป็นคำถามที่เกิดขึ้น
และหลายคนก็เป็นกังวลด้วยนะคะว่ามันจะเกิดการแพร่ระบาดในพื้นที่นะคะ
ดูข้อมูลหน่อยนะคะรวมถึงมีอีกหนึ่งคนเป็นนักเรียนหญิง
ชาวไทยที่เดินทางกลับมาจากพม่าเช่นเดียวกันนะคะ
กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขและสบคค่ะ
พบผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่สองรายนะคะในพื้นที่ตากค่ะ
รายแรกเป็นชายชาวเมียนมาอาศัยอยู่ในศูนย์ผู้หนีภัย
จากการสู้รบบ้านอุ้มเปี้ยมนะคะติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากการลักลอบเดินทางไปเมียนมาร์แล้วกลับมาที่ไทยอีกครั้ง
อีกรายหนึ่งเป็นนักเรียนหญิงชาวไทยภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอท่าสองยางค่ะ
ปรากฏเรื่องดังกล่าวขึ้นมาสร้างความสงสัยให้กับชาวบ้านในพื้นที่
ก็ก่อนหน้านี้ชายแดนไทยเมียนมาร์มันปิดไง
ไม่มีการผ่านเข้าออกแต่อย่างใดและสองคนนี้เข้าออกเข้าออก
และขาเข้ามาครั้งสุดท้ายเนี่ยติดโควิดมาด้วยเนี่ยมายังไง
เพราะเนี่ยด่านเขาปิดนะคะเขาก็สงสัยกัน
ทีนี้ดูอาการก่อนนะคะไทม์ไลน์ค่ะ
นักเรียนหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีที่ติดโควิด สิบเก้า มีรายงานว่า
พฤศจิกายนป่วยคือเป็นไข้เจ็บคอ
ก็เลยไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมียวดีเมียนมานะคะ
หมอให้ยากลับไปรักษาตัวที่บ้าน

พฤศจิกายนเวลาประมาณบ่ายโมง
มีผู้พบเห็นว่ามีรถกระบะสีขาวไปรับนักเรียนหญิงคนนี้
ที่ริมแม่น้ำเมยชายฝั่งชายแดนไทย
บริเวณบ้านวังผาตำบลแม่เจราอำเภอแม่ระมาด
โดยรถกระบะขับเข้ามาในตัวเมืองแม่สอด
ก่อนนำผู้ป่วยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
หลังจากนั้นผู้ป่วยถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแม่สอดทันที
เพราะพบว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
จากนั้นถูกนำตัวเข้าห้องความดันลบที่โรงพยาบาลแม่สอดตอนนี้
รักษาอาการป่วยนะคะ
ขณะที่ผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ป่วยรายนี้
มีผู้มีความเสี่ยงสูงหลายราย
ทั้งในเมียนมาร์เองทั้งในไทยด้วย

ที่ไทยยังมีเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเอกชนที่รับ
เขาเข้ารักษาตัวเนี่ยเป็นผู้ป่วยสัมผัสใกล้ชิดด้วย
ส่วนคนขับรถตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามตัวนะคะ
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก็ปูพรมตรวจคัดกรองพื้นที่โซน

ซึ่งผู้ป่วยที่เป็นผู้ชายอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ย
พักอาศัยอยู่มีการตรวจคัดกรอง เก้าร้อยห้าสิบ รายค่ะ

ภายในศูนย์มีผู้ลีภัยจากการสู้รบชาวเมียนมา
อาศัยอยู่ศูนย์เดียวกับผู้ป่วยเนี่ย เก้าพันห้าร้อย

ไม่ทราบว่าเขาจะตรวจคัดกรองทั้งหมดหรือเปล่า
ซึ่งมันก็มีความจำเป็นเช่นเดียวกันนะคะ

มีมติเห็นชอบขยายประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
ในทุกพื้นที่ทั่วราชอาณาจักรเป็นครั้งที่
แต่ครั้งนี้พิเศษหน่อยปกติจะต่อเดือนต่อเดือนเดือนต่อเดือน
อันนี้ สี่สิบห้า วัน เดือน ครึ่ง อ๋อเดือนครึ่ง
มีการขยายออกไปนะคะเพื่อให้คร่อมช่วงปีใหม่
ธันวาคมปีหกสามถึงสิบห้ามกราคมปีหกสี่นะคะ
ให้เหตุผลว่าเป็นการควบคุมตามมาตรการทางสาธารณสุข
และในช่วงเวลาดังกล่าวมีการแข่งขันกีฬาแบดมินตันโลกด้วย

จะมีคนเดินทางมาจากทุกประเทศทั่วโลก
เพราะชื่อรายการบอกแล้วนี่แบตมินตันโลก
จริงเรามีพรบเรื่องของควบคุมโรคติดต่ออยู่แล้วเหมือนกันเนาะ
อันนี้คือประกาศพรกรฉุกเฉินยืดออกมาทับอีกเดือนครึ่ง
ก็คือเท่ากับว่าเมืองไทยเรายังอยู่กับพรกรฉุกเฉินต่อไปนะคะ

คือบางคนเห็นว่าแบบสถานการณ์เมืองไทยมันปลอดภัยแล้ว

คือเขาใช้คำว่าอนุโลม
เพราะว่าเขาเห็นว่าเราเครียดมานาน
แต่จริงแล้วเรายังคงอยู่ในพรกรฉุกเฉินนะคะ

ก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ